ผมวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสมาชิกจากพรรคก้าวไกลนะครับท่านกันพงศ์จงสุทธนามณีนะครับ
ขออภัยที่เอ่ยนามที่ได้ให้ความเป็นห่วงแล้วก็ให้ความสำคัญกับงบประมาณด้านการเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ท่านนายกได้พูดเกี่ยวกับเรื่อง การความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับ
ประเด็นแรกก่อนครับต้องเรียนว่าปัญหาทั้งเรื่องฝุ่นเรื่องขยะแล้วก็เรื่องน้ำเสียต่างๆนั้นล้วนแล้ว
แต่ผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับท่านประธานครับว่ามันส่งผลกระทบต่อการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งสิ้น
ประเด็นที่สองครับนอกจากเรื่องเงินงบประมาณสนับสนุนจากเพื่อนๆแล้ว
จะต้องมีการถ่ายโอนเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่จะช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก
และประเด็นสุดท้ายก็จะต้องมีการส่งบุคลากรมาช่วยกันเสริมสร้างศักยภาพพี่น้องของคนไทยด้วย
ต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังท่านสมาชิกว่า
นะครับเป็นระยะเวลาที่ไกลกว่านี้อีกพอสมควรแต่ว่าก่อนปี สองพันหนึ่ง
ท่านี้ตอนก่อนที่ท่านนายกจะเดินทางไปที่ประเทศอังกฤษนั้น
นั้นเราไม่สามารถทำได้นะครับนานาอารยประเทศเหล่านั้นก็ได้ให้
คำมั่นบอกว่าจะมี สาม ประเด็นที่จะสนับสนุนประเทศไทย ซึ่งในขณะนี้
นะครับมี partner เรา สองสาม ประเทศได้
แสดงความจำนงแล้วก็ได้เริ่มทำกิจกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ
กับประเทศไทยมาแล้วนั้นประเด็นแรกเกี่ยวกับเรื่องการ ปลดปล่อยแล้วก็การ
เข้าสู่สถานะ Carbon Neutrality แล้วก็ Net Zero จี เอช จี ประเด็นต่อมาเกี่ยวกับเรื่องการดูดซับนะครับ
แล้วก็การภาคการปลดปล่อยที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สถานะเหล่านั้นได้
เรื่องการปลูกต้นไม้นะครับเราได้มีการติดตามอยู่ตลอดเวลา
ตั้งแต่ช่วงที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของ
ป่าชายเลนครับท่านประธานครับมาถึงวันนี้ป่าชายเลนของประเทศไทย
จากที่เรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ สองจุดแปด ล้านไร่ สองจุดแปด ล้านไร่
นั้นเปลี่ยนเป็นต้องเรียนทานโทษครับ สองจุดแปด ล้านไร่นั้นเนี่ย
มีเป็นสภาพป่าชายเลนสมบูรณ์นั้นเนี่ยอยู่ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่
แล้วก็ป่าชายเลนที่เสื่อมโทรมแล้วเนี่ยนะครับไม่สามารถหรือว่า
ถูกเปลี่ยนสภาพไปเป็นเมืองนะครับที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้นั้นเนี่ย
อยู่ หนึ่งจุดสาม ล้านไร่ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ครับ
ท่านประธานครับป่าชายเลนเราเพิ่มขึ้นถึง สองแสน ไร่
ทำให้วันนี้ป่าชายเลนที่เรามีความอุดมสมบูรณ์นั้นมีอยู่เพิ่มจาก หนึ่งจุดห้า
เป็น หนึ่งจุดเจ็ด ล้านไร่และผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีนะครับ
เพราะว่าท่านได้ศึกษาเรื่องนี้มาว่าศักยภาพการดูดซับ
ก๊าซเรือนกระจกของป่าชายเลนนั้นมีมากกว่าป่าบนบกถึงสามเท่าด้วยกัน
นะครับอันนี้ต้องขอบคุณท่านสมาชิกที่เป็นห่วง
ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับเกี่ยวกับเรื่องการกัดเซาะครับ
กำแพงกันคลื่นทั้งหลายนะครับซึ่งเกิดตั้งแต่ก่อนหน้าที่ตัวผมเองนั้นจะเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ดังนั้นตอนปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งนั้น เราได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งครับท่านประธานครับ
ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒินะครับมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องการกัดเซาะนะครับ
มีนักสิ่งแวดล้อมมีภาคส่วนราชการทั้งทุกๆหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมโยธาไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ
และอีกหลายหน่วยงานที่มีอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้มีหน้าที่ในการกรองครับท่านประธานครับ
ว่าโครงการกำแพงกันคลื่นนั้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มานะครับมีโครงการใดที่ควรสร้างหรือไม่ควรสร้างบ้าง
ซึ่งต้องเรียนว่าตั้งแต่มีคณะกรรมการชุดนี้มานะครับได้ยุดยั้งแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงการกำแพงกันคลื่นไปเกือบประมาณกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นมาตามที่ท่านสมาชิกได้แสดงให้เห็นเมื่อสักครู่นั้นต้องเรียนว่าเกิดมาก่อน
และตอนนี้เราก็กำลังพยายามหาวิธีแก้ไขสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้วครับท่านประธานครับก็ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลครับท่านประธานขอบพระคุณครับ